ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วค่ะตอนนี้เนี่ยกำลังเตรียมขบวนแห่
แห่อะไรคะแห่ประหลัดขิกขอฝนกันหน่อยคุณผู้ชม
คือบางที่มันก็ต้องตกนะแต่บางที่มันก็อาจจะต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้างดีกว่า
แต่ตอนนี้หลายพื้นที่ทั่วไทยจะตกแล้วนะคะโดยเฉพาะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
เห็นชัดเจนเลยนะคะว่าพื้นที่สีส้มสีแดงบริเวณภาคใต้ตอนบนเนี่ย
จะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยแน่นอนล่ะค่ะลมประจำฤดูยังคงมีกำลังแรงนะคะ
ผ่านบริเวณดังกล่าวทำให้ภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย
ยังคงมีฝนตกขณะเดียวกันตอนบนของประเทศไทย
มีร่องฝนพาดผ่านจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนภาคกลางโดยเฉพาะแถบด้านตะวันตกของประเทศไทยแถบจังหวัดตากกาญจนบุรีเนี่ยมีฝนตกชุกหนาแน่นมากขึ้นโดยเฉพาะช่วงค่ำและช่วงเย็นในช่วงเวลาค่ำๆก็จะมีฝนตกกระจายไปทั่วทุกพื้นที่ส่วนทะเลค่ะคลื่น
ทะเลฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันต่อเนื่องทุกวันค่ะคาดการณ์กันตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบกันยายนนะคะสำหรับภาคเหนือและภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
ทำให้มีแสงแดดน้อยความชื้นในอากาศสูงค่ะ
เกษตรกรระวังโรคเน่าในพืชตระกูลกะหล่ำผักกาด
และควรซ่อมแซมโรงเรือนสัตว์เลี้ยงไม่ให้รั่วซึมป้องกันสัตว์ป่วยนะคะ

จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่

สำหรับพื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงประมาณสองเมตร
เกษตรกรไม่ควรปล่อยน้ำฝนชะหน้าดินไหลลงบ่อนะคะ
ทำให้สัตว์เลี้ยงนั้นขาดออกซิเจน
และระวังโรคเน่าโคนในผลไม้ด้วยค่ะ
ส่วนภาคใต้จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตลอดช่วง
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
เฉพาะทะเลอันดามันตอนบนนะคะ
ส่วนเกษตรกรให้ระมัดระวังศัตรูพืช
จำพวกมอดเจาะโคนต้นกาแฟค่ะ

โอกาสที่จะมีฝนยังคงมีอีกมาก
เพราะฉะนั้นให้เร่งกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้
การกันว่ากลางเดือนหน้าน่าจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว

ต้องสะสมน้ำเอาไว้ในช่วงนี้แหละค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะขอไปรำขอฝนกันก่อน
เพื่อความสบายใจและจะได้ทำนากันสบาย
ค่ะลาไปก่อนนะคะพรุ่งนี้พบกันสวัสดีค่ะ